เห็นว่าหลายคนปรับตัวได้ดีมากเลยนะคะ

แต่เขาก็ต้องหาวิธีในการขายของ
อย่างแม่ค้าร้านส้มตำร้านหนึ่งนะคะ

ฉันเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนของขาย

โอ้โหแซ่บ

ยงหลงเนี่ยค่ะของที่ว่าแซ่บอยู่ในมุ้ง

มันก็คือ

มันก็คือ

เนื้อแดดเดียวเหรอ โอ้โห

ทีมงานตลอดข่าวไปสืบมาแล้วนะว่า

อยู่ที่ซอยหัวหินสี่สิบหกเขต
เทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขัน

เนื้อแดดเดียวทั้งหลายทั้งปวงนี้

เป็นร้านขายส้มตำแซ่บบักคัก

เขายังขายเนื้อแดดเดียวด้วย
เนี่ยนะ เล่าเรื่องราวให้ฟัง
บอกว่าแรกก็ขายส้มตำนั่นแหละ

โควิดระบาดมาตรการของ

ทำยังไงก็เลยขายส้มตำออนไลน์

อะไรนะที่ทำขายแล้วมันไม่เน่า

นี่ไงเนื้อแดดเดียว

แล้วก็เอาส่งขายรับรองว่าขายดิบขายดี
ก็เลยทำมันขึ้นมานะคะ

พ่อค้าทั้งหลายลูกมือ

แล้วถามว่าขายดีไหม

เขาบอกเป็นหลักนะ ไม่มากไม่ไม้หรอก เออ

หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะคุณผู้ชม

กลายเป็นรายได้หลักไปแล้ว

ทางร้านเนี่ยเขาก็แพ็คบรรจุอย่างดีเห็นไหมคะ

มันต้องมีน้ำจิ้ม

แซ่บแบบนี้กินคู่กัน
เขาก็ขายแพ็คคู่ไปเลยคุณผู้ชม

ใครอยากจะสั่งซื้ออยากจะลองดูซิ

ชื่อว่าส้มตำแซ่บบักคัก

ถือว่าย่อมเยาว์และคุ้มค่านะ

ถือว่าถูกเขาแพ็คอย่างดีคุณผู้ชม
แล้วก็ยังมีแจ่วปลาร้ากระปุกละเจ็ดสิบบาท

แต่ถ้าอยากถามว่า

เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูว่า
ฉันจะส่งเดลิเวอรี่เมนูนี้ดีไหม

เอามาให้คุณผู้ชมได้น้ำลายไหลด้วยนะคะ